ส่วนภาคกลางค่ำคืนนี้เขาดาวท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็นค่ะ
ในขณะเดียวกันพ่อแม่พี่น้องทางภาคใต้คะยังคงต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักอยู่เพราะว่ามีลมทะเลหอบนำความชื้นเข้ามาปกคลุมในขณะที่เหนืออีสานนะคะหนาวเย็นไปจนถึงปีหน้าเพราะฉะนั้นทำร่างกายให้อบอุ่น